ท่านผู้ชมครับเรื่องทางคดีเนี่ย
เราก็ต้องรอดูการทำงานของเจ้าหน้าที่กันต่อไป
ใช่ไหมฮะท่ามกลางการช่วยสืบสวนสอบสวนของผู้คนโดยทั่วไป
เพราะว่าไม่อยากให้คุณตังโมต้องเสียชีวิตแบบฟรี

วันนี้ไปดูความเคลื่อนไหวในกลุ่มเพื่อนของคุณแตงโมหน่อยก็แล้วกัน

คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราวันนี้ได้ไปเจอคุณฮิปโปนะครับ
คุณฮิปโปเพื่อนสนิทของคุณแตงโม

นี่นะฮะถามว่าเอาไปไหนกันเนี่ย

ไปช่วยกันเลือกซื้อผลไม้นะฮะ

มะขามมะม่วงส้มแตงโมด้วยนะครับ

คือชื่อแตงโมก็ชอบกินแตงโมจริงนะ นี่ฮะ เพื่อจะ นำไป
ไปทำบุญด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ คุณฮิปโปเล่าความประทับใจที่มีต่อเพื่อนรักนะครับระหว่างที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา คือคุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงเนี่ย

ไปแก้บนที่ศาลเจ้าแม่ทัพทิมริมน้ำ

เพื่อนเนี่ยมาตามหาตั้งแต่คืนแรก

คุณฮิปโปบอกว่า

คุยกับคุณจักรีนนะครับท่านผู้ชมครับ

สมัยที่ขับรถไปทำงาน

สร้างความสนุกสนานให้กับเพื่อน

จะมีคลิปเก่าที่เคยอยู่

เอามาให้ดูทางยูทูปอีกครั้งหนึ่งคุณฮิปโปบอก

หลายคนถามถึงคุณเบิร์ตค่ะ

คุณเบิร์ตเนี่ยเอาใจใส่ดูแลคุณแตงโมมากในช่วงที่ป่วยตอนนั้นเป็นซึมเศร้า คุณเบิร์ตกับเพื่อน
เนี่ยเอาฟูกมานอนเรียงข้างคุณแตงโม

อีกภาพหนึ่งคุณเบิร์ตคอยช่วย
คุณแตงโมที่ใส่เสื้อสีขาวนะฮะ

เรื่องของซึมเศร้านี่นะครับ

ขั้นคิดสั้น เกี่ยวกับคุณตังโม
ชีวิตไปเนี่ย เพื่อนเนี่ย ห่วงกันไปเองอันนี้คุณฮิปโปบอก

จะเศร้าขนาดไหนเนี่ยคงไม่ทำแบบนั้นหรอก ทุกคนเป็นห่วงพี่เบิร์ดอะคือคือด้วยด้วยเหตุผลข้อแรกที่เรากลัวเขาอะนะคะเพราะมันกระทันหันทันด่วนขนาดเรา เราเราไม่เรา
แค่เป็นเพื่อน แล้วก็เป็นคนดูแลเรายังช้ำขนาดเนี้ย แล้วคนรักที่เขาตามจีบมาเป็นแบบมากกว่าเจ็ดพี่เบิร์ดบอกละเขาโทรมาบอกฮิปโปเราจีบโมมามามากกว่าเจ็ดปีแล้วอืม อืม

คือนานกว่านั้น แล้วเพิ่งจะมาเป็นแฟนกัน

แล้วบอกนางยังไงเรื่องแบบคิดสั้นอะ
คือพี่เบิร์ดเขาไม่ได้บอกหรอกแต่เราแค่กลัว
เราก็เหมือนระวังไปก่อนเพราะว่าพอภาวะ

มากอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เราก็กลัว

ทุกคนก็จะพยายามดูแลเวลาพูดอะ

มันก็จะมีอาการเครือ
น้ำตาไหลบ้างเพราะมันเห็นภาพตลอดเวลา
อันนี้เข้าใจก็เลยแบบพยายาม support

คือไม่พูดเรื่องไม่ไม่พูดเรื่องพี่โมเลย
คือถ้าพูดก็คือเรื่องดีอะไรอย่างนี้

เพราะเขารักแตงโมจริงเขารักไม่ใช่เพราะว่าโมเป็นดาราเขารักเพราะเนี่ยคนนี้ฉันรักเขา ท่านผู้ชมครับ เราก็นั่งคุยบนรถกัน
มาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับตลอดทางคุณฮิปโปก็จะ
พรั่งพลูความในใจหลายต่อหลายเรื่องนะฮะ

บรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราเนี่ย

คุณฮิปโปเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
หลังจากเกิดเหตุการณ์ต่างนานา

เพื่อนรักของคุณตังโมก็เครียดมาก

โอ้โหแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอน

ปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของ

แต่อันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับ

เป็นบ้าหรือเปล่าถ้าไปหาหมอแบบนี้อันนี้ไม่ใช่นะคะ

เราไปหาหมอตาอันนี้ถ้าใจเราเจ็บอะ

จะได้คลายกังวลกันได้มากขึ้นอะไรประมาณอย่างนั้น

ส่วนเรื่องของคุณแม่ของคุณตังโม

อะไรนะคุณแม่บอกฮิปโปนี่ให้อภัยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ใช่ตอนแรกแม่บอกให้ให้ให้อภัยแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเมื่อวานก็ร
แล้ว ทีแรกห้ามเพื่อนๆลูกเลยบอกใครจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่อง ให้เพิ่มให้แล้วค่ะอัปเกรดให้แล้ว
แล้วคุณแม่โทรมาหาแล้วก็ให้อภัยทุกอย่าง

ข้อมูลมันพรั่งพลูมาหลายทางจนแบบมัน
สับสนกังวลความเครียดเยอะแยะไปหมด

ก็อนุญาตเพื่อนของลูกสาวทุกคนนะฮะ

คุณแม่โทรมา ก็ คือ อ๋อ

ที่แบบเขาเป็นคนคอยประสานให้
คือบางเรื่องคุณแม่เขาไม่ได้รับทราบว่าแบบ

ทำไมจะทำอะไรไม่บอกคุณแม่ก่อน เออ
ในเรื่องแบบงานนู่นอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เขาไม่รู้
แล้วเหมือนมันมีข่าวออกไปเขาก็เลยนึกว่าแบบ
ทำไมเธอไม่บอกฉันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยโกรธ
จากหนึ่งร้อยก็คือลดมาเหลือเราห้าสิบ
คือตอนนี้ก็ปกติแล้วไปทัวร์ลงแม่เลยเพราะสุดท้ายค่ะ
คือคนสุดท้ายที่ที่ที่เขาจะแบบอยู่ด้วยหรือคนที่ครอบครัวเหลืออยู่อะอย่างที่พี่แอนนาเคยพูดว่า เออ โมมันเคยพูดว่า เออ ถ้าพูดกัน ค่ะ ก็เป็น
ญาติจริงๆคนสุดท้ายที่ฉันเหลืออยู่ก็คือมีแม่นี่แหละ นี่ครับก็ นั่งคุยกันมาในรถเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานคุณแม่โทรมา ก็คือ หลังจากนั้นเนี่ย ที่ได้พูดคุยกันแล้วก็บอกเล่าเรื่อง
ราวหลายสิ่งหลายอย่าง ก็มาถึงศาลเจ้าแม่ทับทิม คุณฮิปโปก็จุดธูปสิบหกดอกนะฮะ ผลไม้เก้าอย่างที่คุณฮิปโปซื้อมา
ก่อนออกเดินทางมากับคุณจักรีนเนี่ยนำมาแก้บนเจ้าแม่ทัพทิม
ที่ปากคลองบางขุนเทียน ที่ช่วยดนบันดาล
จนเจอร่างคุณแตงโมอย่างที่เพื่อนเนี่ยได้มาขอเอาไว้
เป็นความสบายใจของเรา ใช่เราก็เลยมาทำพิธี
ซึ่งอันนี้ก็ยิ่งพวกยังย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้ง
เพราะเมื่อกี้โทรหาคุณแม่คุณแม่น่าจะติดสายอยู่
ก็เลยแจ้งว่าแบบโอ้คุณแม่ค่ะหนูมีเรื่องปรึกษาหน่อยนิดนึง
คือจะแจ้งให้คุณแม่ทราบนะคะแล้วก็แต่ได้แจ้งทางพี่ต่อยไปแล้ว
ว่าวันนี้ลิโป้จะมาทำการแก้บน
ก็คือเราได้บนไว้ว่าขอให้เจอพี่โม

แก้เสร็จอะเราก็เลยต้องแจ้งคุณแม่ด้วยว่าเออคุณแม่หนูจะขออนุญาตนะคะ
คือวันนี้เนี่ยผมได้โทรศัพท์ไปคุยกับคุณดายศ
คุณต่อยพี่ชายของคุณตังโม
คือความจริงเนี่ยเห็นข่าวว่าได้พูดถึงเรื่องว่า
อย่าทวนลงหรือว่าอย่าเข้าใจผิดอะไรคุณแม่เลย
ผมก็โทรศัพท์ไปหาคุณดายศบอกว่าคือยินดีคุยด้วยนะ
แต่ความจริงเนี่ยไม่อยากเป็นคงเป็นข่าวอะไรทั้งสิ้น
อยากให้ทุกคนโฟกัสในเรื่องคดีของน้องสาว
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับน้องสาว
สุดท้ายคุยไปคุยมาพี่ชายคุณแตงโมคือคุณนายศ
ฝากผมมาบอกกับทุกท่านด้วย
บอกว่าขอยืนยันว่าคุณแม่เนี่ยรักลูกสาว
คุณแม่เนี่ยรักคุณแตงโมรักน้องสาวจริง

บางเรื่องบางราวอาจจะสับสนเข้าใจผิด

คุณดายศฝากบอกว่าอยากให้ทุกคนตอนนี้เนี่ยโฟกัส
หรือว่ามุ่งไปที่ความคืบหน้าในคดีของคุณแตงโม
ของน้องสาวคุณดายศเป็นหลัก

คุณต่อยบอกว่าไม่ขอพูดถึงจริง
ทีแรกคุณต่อยบอกว่าผมคุยกับกับพี่ภาคภูมิสองคนได้ไหม

ผมไม่อยากพูดเรื่องราวอะไรต่างที่มัน
ที่มันไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องสาวจริง
ส่วนเรื่องคดีตอนนี้ก็ต้องรอฟังความคืบหน้าจากตำรวจนั่นแหละ
แต่เอาเป็นว่าถ้าจะสื่อสารอะไรผ่านไปยังทุกคน

คุณดายศฝากผมมาบอกทุกท่านว่า
ขอยืนยันว่าคุณแม่รักน้องสาวจริง
ไม่มีแม่ที่ไหนที่ไม่รักลูก
แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าเป็นพี่ชายแล้วออกมาปกป้องแม่
ในกรณีที่ถูกสังคมโจมตีอะไรเนี่ย
เพียงแต่ว่าอยากจะสะท้อนให้เห็นว่าเออมัน
ไม่ได้มีอะไรอย่างที่ทุกคนเข้าใจผิดคุณแม่หรอกอะไรประมาณอย่างนั้น